ดูจำนวนดูตัวเลขของทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ติดเชื้อที่เพิ่มอยู่ในจีนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า ราย อันนี้คือผู้ป่วยทั่วโลกนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ศพ
ซึ่งทางการจีนเนี่ยเขาก็แจ้งว่ามีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจนหายแล้วเนี่ยเป็นจำนวน เก้าร้อยสิบเอ็ด รายนะคะ
ล่าสุดมันก็มีรายงานเรื่องโรงพยาบาลที่จีนที่เขาสร้างขึ้นพิเศษทั้งสองแห่ง
แห่งแรกขนาด หนึ่งพัน เตียง ส่วนแห่งที่สองขนาด หนึ่งพันห้าร้อย เตียง
ปรากฏว่าโรงพยาบาลแห่งที่สองเนี่ยนะคะ จะเปิดให้บริการ

ขณะที่โรงพยาบาลหัวเซินซานที่เขามีการเปิดให้บริการผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อไวรัสแล้ว
อันนี้คือโรงพยาบาลแห่งแรกนะหัวเซินซานเนี่ย
เปิดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งพัน เตียงนะคะ
ทางทีมเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของเครื่องมือ
เรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ทั้งเตียงแล้วก็พวกข้าวของเครื่องใช้ต่าง
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในโรงพยาบาลให้รองรับผู้ป่วยได้มากขึ้น
หลายคนได้เห็นภาพมุมสูงตั้งแต่มันยังเป็นที่โล่งอยู่เลยค่ะ
ยังไม่ได้กลบยังไม่ได้ถมดินอะไรเลย
จนตอนนี้เหมือนกับถูกเนรมิตขึ้นมาเลยคุณ

ใช่ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะสิบกว่าวัน
โรงพยาบาลทั้งสองแห่งก็สร้างแล้วเสร็จ

ในส่วนของสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ในไต้หวันที่กำลังแพร่ระบาด
จนตอนนี้ทำให้หลายฝ่ายกังวลอยู่เหมือนกัน
ด้านส่วนควบคุมและป้องกันโรคของไต้หวันก็ออกมาระบุนะครับว่า
ตลอดช่วงสามเดือนที่ผ่านมานั้นเป็นฤดูของไข้หวัดใหญ่
ซึ่งก็ถือว่าเป็นไข้หวัดตามฤดูกาลของไต้หวัน
ทำให้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีประชาชนกว่าแสนคนนะครับ
ไปหาคุณหมอนะครับไปรับการรักษาในโรงพยาบาลทั่วไต้หวันเลย

ก็จะมีเพียงหกสิบเอ็ดรายเท่านั้นที่แพทย์ยืนยันว่าเป็นไข้หวัดจริง

ขณะเดียวกันทางไต้หวันเองก็มีการรับมือกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้โดยสั่งระงับไม่ให้ชาวต่างชาติที่เดินทางไปจีนเข้าไปยังไต้หวันโดยเด็ดขาด
ทางนี้ไม่รวมชาวต่างชาติที่อาศัยในฮ่องกงแล้วก็มาเกาะ
พร้อมยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อใน ประเทศของเขายังคงอยู่ที่สิบรายสำหรับไวรัสโคโรนานะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไล่เรียงอันดับเนี่ยนะจีนเนี่ยมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นต้นตอของการระบาด
ประเทศที่สองเนี่ยไทยขึ้นมาเป็นอันดับสองแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงโดยอธิบดีกรมควบคุมโรค
แถลงถึงสถานการณ์ปรากฏว่าในไทยเราเนี่ยพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มเติม
ขึ้นจากเดิม สิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้า ราย
ใน ยี่สิบห้า รายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่เพิ่มมา หก รายเนี่ยนะ
แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนสองราย
แล้วก็อีกสี่รายเป็นคนไทย
คือสองในสี่รายก็เป็นสามีภรรยาคนไทยที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นสองรายค่ะ
ส่วนอีกสองรายนั้นก็เป็นคนไทยที่เป็นโชเฟอร์
รับนักท่องเที่ยวชาวจีนมาทั้งสองรายเลยนะคะ
แล้วในจำนวนนี้ห้าในหกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย

ส่วนอีกหนึ่งคนที่อาการหนักโชเฟอร์อายุประมาณเจ็ดสิบปี
เขาเคยรับส่งกรุ๊ปทัวร์ชาวจีนมีอาการป่วย
ปรากฏว่าติดทั้งเชื้อวรรณโรคแล้วก็มีเชื้อโคโรนาด้วย
ก็ส่งต่อมารักษาอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูล
ณตอนนี้เนี่ยนะคะทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม
จากเดิมเนี่ยแพทย์ให้กลับบ้านแปดราย

อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มอีกหนึ่งรายรวมเป็นเก้าราย
และมีคนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลคือ สิบหก รายนะคะ
ส่วนเรื่องของผู้ป่วยที่เข้าข่ายเข้าเกณฑ์สอบสวน
อันนี้คือยังไม่ได้สรุปว่าเป็นหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าเข้าข่ายเข้าเกณฑ์มี ห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย
แล้วก็เข้าเกณฑ์สอบสวนรายใหม่อีก ห้าสิบเจ็ด รายนะคะ อืมเนี่ย
คุณผู้ชมยังคงส่งข้อความมาอย่างต่อเนื่อง

ที่บอกว่ามันไม่ขาดมันไม่แพงมันก็มีเหมือนกัน
เพราะว่าตลาดบ่อพลอยเองก็หาซื้อไม่ได้
อย่างบางเขนกรุงเทพหน้ากากอนามัยก็หาไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้เป็นความจริงที่ประชาชนเขาประสบพบเจอมา
แล้วก็ส่งข้อความมาหน้าจอคุณผู้ชมยังส่งมาได้นะฮะ
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยครับหลังจากที่คนไทยหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน
ได้เดินทางกับสายการบินแอร์เอเชียกลับมาจากอูฮันมาถึงไทยเมื่อคืนนะครับ
หลังจากที่ล่าสุดนั้นมีการแถลงของศูนย์บัญชาการ

ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับที่หลายคนสักส่วนใหญ่
ยังไม่พบเรื่องของการแสดงอาการว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนา
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยยังคงอยู่ในการกักตัวสิบสี่วัน
แต่ว่ามีสี่คนต้องเฝ้าระวังที่โรงพยาบาลนะครับล่าสุดเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมการรายงานสดของเราจากคุณสิริวัณรักษัตริย์

โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์เชิญเลยครับ
ในวันพรุ่งนี้ก็จะเปิดให้ญาติของทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่คน
ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมค่ะโดยการเยี่ยมนี้
ก็จะเป็นการเยี่ยมผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนส
แล้วก็จะมีการจัดทีมชุดแพทย์สุขภาพจิตค่ะ
เข้าไปให้คำแนะนำพร้อมกับแนะนำแนวทางการปฏิบัติให้กับหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนนะคะในช่วงระหว่างที่
ของการควบคุมตัวค่ะขณะเดียวกันนะคะวันนี้ทางกองทัพเรือนะคะ
ก็ออกมายืนยันนะคะว่า ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนที่มาใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่
ของกองทัพเรือนี้นะคะได้มีการควบคุมแล้วก็มีการจัดการพื้นที่อย่างดีนะคะ
ดังนั้นนะคะก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ที่มีความกังวลว่า
อาจจะมีการแพร่เชื้อของเชื้อโคโรนาจากคนไทยที่เดินทางมานั้นนะคะ
ยืนยันว่าจะไม่มีการแพร่เชื้ออย่างแน่นอนเพราะว่ามีการควบคุมเป็นอย่างดีค่ะ
ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นำคนไทยกลับมาตุภูมินำโดยนายสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะแถลงความคืบหน้าหลังจากที่คนไทย
จากเมืองอูฮันหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเดินทางถึงไทยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
และได้เข้าอาคารรับรองกองบัญชาการกองทัพเรือยุทธการ ว่าในภาพรวมทุกคนไม่มีการติดเชื้อไวรัสโคโรนาค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดขณะนี้มีหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนยังอยู่ในการเฝ้าระวังที่ห้องพักอาคารรับรอง
อ่าวดงตานแต่ยังสามารถเดินเล่นได้ในบริเวณที่ล้อมรั้วไว้ค่ะ
ในจำนวนนี้นะคะมีคนท้องและมีเด็กเล็กสองคนทุกคนได้รับการดูแลอย่างดี
ส่วนอีกสี่คนมีอาการไข้ได้แยกตัวเฉพาะในหอป่วยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์
แต่ช่วงเช้านี้อาการไม่อาการทุกอย่างดีนะคะไม่มีไข้แต่ทีมแพทย์ต้องติดตามอาการให้แน่ใจก่อนค่ะ
ทีนี้ในส่วนหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านวันนี้เราได้ ตรวจ ประเมินอาการเบื้องต้นทั้งหมดนะครับก็คือเป็นการตรวจโดยตรวจร่างกายทั่วไป พูดคุยนะครับประเมิน
ภาวะเสี่ยงวัดไข้นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ที่ตรวจโดยส่วนใหญ่ก็ทุกคนก็ อาจจะมี
เปลี่ยนที่สถานที่มีนอนไม่หลับบ้างนะครับอะไรต่างๆแต่ตรงนี้เดี๋ยววันนี้ทั้งหมดเราก็จะมีทั้งทีมอ่า
ทางด้าน นัก ทีมแพทย์ทีมนักจิตวิทยาแล้วก็ทีมที่จะมา ดูแลตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
สามในสี่มีเอ็กซเรย์ปอดมีอาการผิดปกติเล็กน้อย คือเราฟิล์มดูเบื้องต้นมันมีเป็นเหมือนจุดอยู่หน่อยนึง
แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูแล้วก็แล้วก็อาจจะตรวจซ้ำอีกทีนึงซึ่งอันนี้ขอขอติดตามดูนิดนึง
ปลอดภัยของคนในพื้นที่ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างแน่นอนนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีความกังวลว่าอาจจะติดเชื้อ ของคนในพื้น
ที่ที่อาศัยอยู่โดยรอบฐานทัพเรือสัตหีบนะคะ
เพราะอาคารรับรองที่จัดให้กับ คนไทยที่เดินทางมาจากอูฮันนั้น
ห่างจากชุมชนทะเลค่ะ
ในส่วนของผ้าปูเตียง
เสื้อ ผ้าปูติงที่หรือผ้าเช็ดตัวนะครับ
เดี๋ยวจะมีกระบวนการนำเข้าจากโซนแดงมาโซนเหลือง
แล้วก็นำไปซักตามกระบวนการที่กำหนดของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งได้ได้มีทางกระทรวงสุขก็ได้ออกมาตรการเหล่านั้นมาแล้วนะครับ

อันที่สองก็คือในส่วนของเสื้อผ้าส่วนตัวก็จะมีการซักล้าง

แต่ต้องเรียนว่าครับว่า ไม่ได้ติดต่อ ง่ายๆอย่างนั้น

จะเห็นว่ารอบข้างนะครับข้างหลังเป็นบึงน้ำนะครับ
ข้างๆไปอาคารสมุทรศาสตร์ข้างหน้าเรากำจัดพื้นที่ไว้ห่างจากทะเลค่อนข้างมากครับ
ส่วนข้างๆก็เป็นพื้นที่ ที่ห่างจากพื้นที่อื่นนะครับ
โซนไข่แดงเนี่ยโซนแดงเนี่ยจะห่างพื้นที่อื่นค่อนข้างมากนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นอะไรนะครับทหารเรือโดนก่อนนะครับ
เพราะอยู่พื้นที่โซนรอบห้างทั้งหมด
และในระยะเฝ้าติดตามสิบสี่วันนะคะ
ทีมแพทย์จะมีการปฐมนิเทศถึงแนวทางการปฏิบัติ
ในการอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย
และทำความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันให้กับทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนค่ะ
พร้อมกับจัดชุดทีมจิตแพทย์เข้าไปประเมินอาการ

เนื่องจากไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์จึงไม่สามารถติดต่อใครได้ค่ะ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเครียดได้
ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะให้ญาติได้พูดคุยเยี่ยมทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสี่คน
ค่ะและในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเวลาสิบสามสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ก็จะเยี่ยมหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนนะคะผ่านระบบ video conference ค่ะ
แล้วก็จะมีการประเมินของทีมแพทย์อีกนะคะ
ว่าในวันเดินทางกลับของหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นั้นนะคะ
จะมีการประเมินว่าจะอาจจะมีการแบ่งแยกแล้วก็จัดรถรับส่งนะคะ
ให้กับทั้งหนึ่งร้อยสามสิบคนแล้วก็จะมีการประเมินภาพรวมต่างด้วยนะคะ
หลังจากที่กลับบ้านไปแล้วค่ะทั้งหมดก็คือสถานการณ์บรรยากาศล่าสุด
ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านะคะที่โรงพยาบาลอาภากรค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลอาภากรฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ
ครับขอบคุณคุณสิริวัลนะฮะเดินทางกลับมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน ค่ะ
คนไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าติดเชื้อโคโรนาแต่ว่าต้องเฝ้าระวัง
คนมีไข้สูงต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครอบครัวคงได้มีการเจอกันแต่ว่าผ่านทางด้านของวีดีโอคอลแทน
ใช่ เพราะว่าก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวัง สิบ สี่ วันช่วงนี้ก่อนนะคะ นะฮะอืม ครับ